สวัสดีครับ ผมอินสารินรณเกียรติครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ปี สี่ คณะสถาปัตยกรรมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ขอฝากบทสัมภาษณ์สวัสดีแคมปัสที่ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ